อะไปกันที่ปราจีนบุรีนะครับ ไอ้วัวพ่อพันธุ์ตัวเนี้ย
ล้อยางมันไปคล้องอยู่ที่คอมันได้ยังไง นะครับ ครับ
อยากจะช่วยมันเอาออกมันก็เอาไม่ออกนี่ฮะ
ไอ้บราวครับไอ้ตัวนี้ชื่อไอ้บราวนะฮะ ที่แปลว่าสีน้ำตาลนะนะ
ใช่มันตัวใหญ่ตัวสูงด้วยนะครับนี่แหละฮะถูกล่ามเอาไว้ที่บ้านเลขที่
หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่สิบตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีครับ
คอมันเนี่ยถูกสวมล้อยางเอาไว้น่าจะหนักหนักน่าดูแหละนะฮะ
คือเคลื่อนไหวไปไหนก็ไม่สะดวกแต่เรื่องนี้ต้องต้องแบ่งประเด็นครับ
คือเรื่องของล้อรถที่คล้องคลอวัวพ่อพันธุ์เนี่ยซึ่งเจ้าของก็ปฏิเสธนะครับ
ไม่รู้ไม่เห็นว่ามันไปคล้องอยู่ที่ไอ้บราวน์ได้ยังไงเขาเองก็ยังงงอยู่เขาบอกแบบนั้นนะฮะ
คือกับอีกประเด็นนึงเขาบอกว่าเจ้าของวัวที่เลี้ยงไว้เนี่ยบอกเลี้ยงไว้ห้าตัวบอกว่าล้อยางนี้นะ
คือผูกห้อยอยู่ข้างคอกวัวนะครับเพื่อกันลูกวัวที่อยู่ในคอกเนี่ยไม่ให้กระโดดนะครับ
ไม่ให้กระโดดเข้าไปข้างในเนื่องจากลูกวัวมันชอบกระโดดเข้าไปแล้วติดอยู่ข้างในครับ
เวลาไม่มีคนอยู่บ้านคือถ้าเข้าไปแล้วมันจะไม่ได้กินน้ำกินย่านะฮะออกมาไม่ได้
ก็เลยต้องมัดล้อยางติดข้างคอกเอาไว้นานนับปีแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมามัดนะ
เชือกมัดเนี่ยมันหลุดขาดไปนะครับก็จะมามัดใหม่ตลอดเพราะลูกวัวมันดื้อ
ชอบกระโดดเข้าไปข้างในนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับนะครับมันคล้องอยู่ที่คอเจ้าบ่าวจริง
แล้วมันก็ตกใจด้วยเดี๋ยวมันจะทำร้ายกู้ภัยเอา
ก็เลยประสานตอนนี้นะครับไปยังกรมปศุสัตว์นะฮะให้เข้าช่วยเหลือเจ้าบราวน์ต่อไป
โอ้ยมันไปติดคอเจ้าบราวได้ยังไงเนาะ